ราม่าส่งตรงมาจากพื้นที่ป่าตองของจังหวัดภูเก็ตค่ะ
มันมีภาพนิ่งที่ตำรวจไปจับกลุ่มชาวต่างชาติ
จับกลุ่มเขาทำไมเขาไปเล่นสกูเตอร์ไฟฟ้า
ไออยากขี่สกูเตอร์ไฟฟ้าชมเมืองภูเก็ตเกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์
มันผิดด้วยเหรอ ไม่ได้เหรอผิดค่ะตำรวจบอกนะคะ

แต่เขาเช่าจากผู้ประกอบการคนไทยในนั้นไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะผู้ประกอบการต้องโดนด้วยกำลังจะถามแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่โดนโดนแล้วล่ะโดนด้วยค่ะนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะสุดท้ายแล้วตำรวจโรงพักป่าตองนะคะ
ต้องมีการยึดสกูตเตอร์ไฟฟ้าของนักท่องเที่ยวมาเก็บไว้ที่โรงพัก
ตำรวจบอกว่าไงอ่าฟังนะคะตำรวจบอกว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าไม่ใช่ยานพาหนะ
ที่สามารถใช้บนถนนได้ตามกฎหมายซึ่งก็จริง นะคะแล้วมีการออกใบสั่ง ปรับนะคะยึดสกูตเตอร์นะคะ
เพราะไอ้การกระทำแบบนี้ผิดกฎหมายจราจรทางบกเรื่องที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าไอ้ผิดก็ส่วนหนึ่งล่ะ
แต่ถามว่าชาวบ้านเขามีสิทธิ์ตั้งคำถามไหมก็มีสิทธิ์เพราะชาวบ้านถามว่า
พฤติกรรมแบบนี้ของตำรวจมันกระทบกับภาคลักษณ์การท่องเที่ยวหรือเปล่า
เพราะก็สกูตเตอร์ไฟฟ้าที่นักท่องเที่ยวเขาเอามาขี่เนี่ยก็เช่ามาจากผู้ประกอบการแถวแถวป่าตองไม่ใช่เหรอ นะฮะ นั่นน่ะสิ
ก็มีคนให้เช่ามีคนเช่ามันผิดตรงไหน
ซึ่งเขาก็น่าจะให้เช่ามานานแล้วพอสมควร แล้วตำรวจไม่ทราบมาก่อนเหรอ ใช่
แต่ประเด็นคือมีคนไปร้องเรียน ว่านักท่องเที่ยว เนี่ยเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาขี่บนถนน อ๋ อ อ๋อ
ซึ่งมันไม่ได้มันผิดการจราจรทางบกนะคะไปขี่ในสวนสาธารณะได้ไหมได้นะคะ
ล่าสุดค่ะผู้บัญชาการผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตนะคะ
พลตำรวจตรีเสริมพันธ์สิริคงค่ะบอกว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าเป็นรถที่ยังไม่ได้จดทะเบียน
ไม่สามารถขับขี่บนพื้นผิวการจราจรก็คือบนถนนได้
แต่ถ้าท่านเนี่ยออกเอาออกไปใช้ในสวนสาธารณะออกกำลังกายแบบนี้
สามารถทำได้นะคะสรุปอีกครั้งหนึ่งขี่บนถนนทำไม่ได้แต่ขี่ในสวนสาธารณะทำได้ค่ะ
ส่วนกรณีคนเช่าล่ะคนเช่าก๊อฟสงสัยใช่ไหม นะคะ อืม
เนี่ยท่านผู้การบอกว่าต้องมีการกำชับผู้ประกอบการผู้ให้เช่าด้วย
ว่าคุณเนี่ยก่อนที่คุณจะให้เขาเช่าเนี่ยคุณต้องแจ้งด้วยว่าห้ามเอาไปขี่บนถนน
แล้วถ้าเกิดว่าผู้ใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าไม่เข้าใจ
ตำรวจไปเตือนแล้วก็ไม่ฟังต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ถ้าเกิดอุบัติเหตุนะ ผู้ให้เช่าผู้ประกอบการผิดด้วยนะคะ ผิดด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เออ ซึ่งตำรวจ